เรื่องของความเชื่อหลายคนก็จะเชื่อถือสัตว์

แต่กรณีนี้ค่ะเขาบูชาแมว

นี่นอนเลยค่ะนอนทับมันแผงลอตเตอรี่นี่เลย
นี่มันที่มาของคำว่าแมวเซา

อันนี้แมวบอกว่าแมวเชื่องด้วย
เชื่องและเสื่องซึมไม่ไปไหนเลย

แผงลอตเตอรี่แล้วก็ทับอยู่หลายใบด้วยค่ะ

ก็ยกมันขึ้นเดี๋ยวขยับสิขยับหน่อย
เจ้าแมวลายขาวดำนี่แหละ
หลายคนก็สนอกสนใจมัน
เพราะว่ามันมานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ที่แผงขายลอตเตอรี่ที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอ
จังหวัดอ่างทองฮอตสุดฮอตมากฮอตจริง
ฮอตแบบไม่มีอะไรหยุดได้แล้วสำหรับแมวตัวนี้
เพราะว่ากันว่ามันเป็นแมวของ
ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ

ชาวบ้านบอกว่าแมวตัวนี้นะชื่อว่าเจ้าโทน
เจ้าโทนเป็นแมวเพศผู้อายุสักสามปี

ในขณะที่ไปอันเชิญตะเคียนแม่ย่าสร้อยสวรรณมาไว้ที่วัด

จอดจอดได้ยินเสียงแมวร้องที่ไหนไม่รู้
ก็หยุดรถหยุดการเคลื่อน
ขบวนของต้นตะเคียนเพื่อมองหาแมว
ท้ายที่สุดไปพบเจ้าโทนนี่แหละอยู่ในโพรงที่อยู่ภายในแม่ตะเคียน
ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าโทนนะคะ
แล้วก็ให้ฉายาว่าเป็นแมวของตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณนั่นเอง
แล้วงานนี้เจ้าโทนมานั่งอยู่แผงลอตเตอรี่ไง
ชาวบ้านเขาก็เลยเออน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
มันไปนอนทับแผงไหนแผงนั้นน่าจะขายดีนะคะ
มีคนก็ซื้อไปแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ
จนตอนนี้ใครก็ตามที่เห็นเจ้าโทนเนี่ยเป็นไม่ได้นะ
ต้องขออุ้มเจ้าโทนไปวางที่แผงของตัวเอง
ให้ขายดีเหรอ ถูกเป็นความเชื่อของ

ใช่เป็นแมวกวัก เป็นแมวกวักนำโชคไงคะ
ทีนี้เจ้าโทนนี่ยุ่งทั้งวันเลย
ไม่ว่างแล้ว ผมว่าวันนี้มันน่าจะยุ่ง
มันบอกว่าง่วงแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยนอน
นอนแผงนั้นแผงนี้ทั่วไปหมดเลย
วัวตอนนี้ฮอตมากใครก็อยากอุ้มใครก็อยากจับ
เอาปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันดีกว่านะคุณผู้ชม